ธนบุญเกษารัฐกองกลางทีมชาติไทยของเชียงรายยูไนเต็ด
ปฏิเสธข่าวลือนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะย้ายกลับไปอดีตต้นสังกัดอย่างเมืองทองยูไนเต็ดครับ
เป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งและอุปกรณ์ของทีมในฤดูกาล สองพันสิบ
ภายใต้งบ ห้าถึงหก ล้านบาท
มี สาม ชุดนะครับก็คือชุดเย่าสีส้มตามสีประจำสโมสร
เยือนสีฟ้าและชุดที่สามเป็นสีดำ
โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตพิเศษที่ช่วยระบายเหงื่อและบางเบานะครับ
จำหน่ายในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท
งานนี้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามธนบูลเกษารัฐมิดฟิลทีมชาติไทย
เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าเตรียมย้ายจากเชียงรายกลับมาเล่นให้เมืองทองยูเนเต็ด
ซึ่งเจ้าตัวก็ตอบว่าไม่เป็นความจริงครับ อ๋อยังครับ เมืองทองน่าจะกลางเต็มแล้วล่ะพี่ คงไม่ได้ไปแล้วอีกอย่างก็ มัน คือเรื่องนี้ก็แบบมันก็